คุณผู้ชมว่าด้วยเรื่องของคดีหวย
หวย๓๐ล้านหมวดจรูนกับครูปรีชา

อยู่ในขั้นของปปช.
ในการพิจารณาว่าคดีของแจ้งความเท็จ
กับคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ที่ไปเปลี่ยนคำในสำนวน
ใช่ฮะก็เป็นอยู่ในขั้นตอนของปปชอยู่
ส่วนเรื่องของคดีหวยอีกคดีหนึ่ง
หรือว่าคดีหวยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ระหว่างป้าติ้นป้าดาแล้วก็ป้าจาบรูน

เพราะว่าตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวป้าติ้น
กุเรื่องถูกลอตเตอรี่๓๐ล้านบาท
ปี๕เก้าและปีหกศูนย์ได้
ในขณะที่ป้าจบรูนเฮ็กหรือว่าป้าติ๋ว
แล้วก็ป้าดาหรือว่านางสุดารัฐน้อยนิด
มามอบช่อดอกไม้ขอบคุณพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบปราม

จับกลุ่มตัวนางเรวดีหาแก้วหรือว่าป้าติ้นได้
ด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
เนื่องจากมีหมายจับจากศาลจังหวัดมีนบุรี
โดยรู้อยู่ว่าไม่ได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น

หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญานะครับ
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชน
เสียหายโดยเจตนาเพื่อกันแกล้งบุคคล
ให้ได้รับโทษหรือรับโทษหนัก
แล้วก็หมินประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณานะครับ
ก็จากกรณีที่ป้าติ้นหรือว่านางเรวดี
แจ้งความกับตำรวจสองคดีสองปีซ้อนเลย
คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยครับ ป้าเรวดีแจ้งความกับตำรวจ
ว่าถูกป้าติ๋วยักยอกเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท
งวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพัน
โดยอ้างนะครับว่าร่วมกันซื้อสลากชุดนี้
แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับทางด้านของป้าเรวดีหรือว่าป้าติ้นเนี่ย
ก็ไปแจ้งความที่สนประเวท
ให้จับป้าสุดารัฐน้อยนิดอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทในข้อหายักยอกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายน
มูลค่า สามสิบ ล้านบาท
ก็เท่ากับสองปีที่นางเรวดีหรือว่าป้าเรวดี
ไปแจ้งความเอาผิดกับเพื่อนรักนะครับ
ว่ายักยอกเงินสามสิบ ขออภัย
ยักยอกลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลสามสิบล้านบาทไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจเขาวิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่านางเรวดีแจ้งความเท็จ

นางวิลัยพรรัตนสร้อยหรือว่าป้าเล็ก
ตามหมายจับเช่นเดียวกันเป็นคดีของปี๕เก้า
โดยหลังจับกลุ่มป้าติ้นแล้วก็ป้าเล็กได้
ก็นำทั้งสองคนไปที่กองปราบราม
พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดทำการสอบสวนเบื้องต้น
ทั้งสองคนยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
โดยมีกำหนดจะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญา
ในวันนี้นะครับหนึ่งพฤษภาคม
ส่วนป้าติ๋วและป้าด่าบอกว่าโล่งใจนะ
ติ๋วก็คือป้าจรูนนะ
ป้าดาก็คือป้าสุดารัฐนะบอกว่าโล่งใจ

และมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
จะให้ความเป็นธรรมกับตัวเองได้
ซึ่งทั้งสองป้าพูดถึงคำสาบาน
ที่เคยไปสาบานต่อหน้าวัดพระแก้วไว้จำได้ไหม

ทั้งนางเรวดีทั้งป้าสุดารัฐทั้งป้าจบรูน
สาบานต่อหน้ากันและกัน

เพียงถ้าใครทำผิดก็ว่ากันไป

โดยป้าติ๋วและป้าดาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเห็นไหมล่ะ

ตัวสองป้าก็มั่นใจถึงไปสาบาน
แล้วผลก็ปรากฏออกมาแล้วครับ
ป้าก็ดีใจมากความจริงปรากฏออกมาแล้ว
ว่าเราไม่ได้ซื้อจริงไม่ได้ถูกจริง
คำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าไปสาบานเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงมีจริง
ป้า ไอ้นี่ป้าศรัทธาเพราะป้าไม่ได้ผิดจริง
ป้าถึงไปสาบานป้าก็สบายใจขึ้นเยอะ
แล้วก็ได้ความเป็นธรรมจากหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือ
ป้าป้าก็ภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากค่ะ
เท่ากับสองป้านี้รอดแล้วนะป้าจรูนกับป้าสุดารัฐ
ความผิดก็ไปตกที่ป้าเรวดีในการแจ้งความเท็จทั้งสองปี

ด้านของนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
บอกว่าแม้ป้าติ้นหรือว่านางเรวดีจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็ไม่น่าเป็นห่วง
เพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจพิสูจน์สลาก
รวมถึงเรื่องของพยานบุคคลคือผู้ค้าสลาก
ยอมรับว่าได้รับการติดต่อจากป้าเรวดีให้ช่วยเป็นพยาน
แต่ผู้ค้าสลากไม่เอาด้วย
ค้าสลากที่คำชโนธนะปีหกศูนย์บอกไม่เล่นด้วยไม่เอาด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินคดีแล้วก็ส่งสารต่อไปนะครับ